ผมกมลศักดิ์ลีวามะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เขตสี่ นราธิวาส ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ท่านประธานครับ ในฐานะที่พรรคประชาชาติ
เราอยู่ฝ่ายค้าน แล้วก็เมื่อเช้า ท่านนายแพทย์ชลน่าน
ก็ได้อภิปราย แสดงจุดยืนของพรรคร่วมฝ่ายค้าน
มาแล้วว่า มติของพรรคร่วมฝ่ายค้านเรา
เห็นด้วยในชั้นรับหลักการให้สภามีการรับร่างญัตติการแก้ไขรัฐธรรมนูญ

ผมฟังเพื่อนสมาชิก หลายๆท่าน ท่านที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วย
กับการแก้ไขรัฐมนูลฉบับภาคประชาชนนี้แล้วนี่นะครับ
ผมยังมองว่าความเห็นหลายความเห็น
สามารถที่จะไปแก้ไขหรือแสดงความเห็นได้
ในชั้นกรรมาธิการ สำคัญที่สุดก็คือวาระที่หนึ่ง
สภาต้องให้ความสำคัญกับกฎหมายฉบับนี้ ผมอยู่ในสภาแห่งนี้มาเกือบสามปี
น้อยครั้งนะครับ ที่สภาจะได้มีการพิจารณา
กฎหมายที่มาจากภาคประชาชนจริงๆน้อยครั้งที่เราจะเห็น
กฎหมายที่บรรยัติตามรัฐธรรมนูญจะเห็นเป็นรูปธรรม
นั่นก็คือว่ารัฐมนูลเปิดโอกาสให้ประชาชนแสดงเสนอกฎหมาย
ลงชื่อเข้าเสนอกฎหมาย แต่ที่ผ่านมา ในทางปฏิบัติเราไม่ค่อยเห็นนัก
ดังนั้นตามจุดยืนของพรรคประชาชาตินะครับ ผมมีเวลาน้อย
เมื่อเช้า ผมได้ฟังทางฝ่ายผู้เสนอกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วนี่นะครับ
หลายมาตราหลายประเด็น แม้บางข้อบางประเด็นผมอาจจะเห็นต่างบ้าง
แต่ส่วนใหญ่แล้วผมเห็นด้วยในชั้นรับหลักการ
แล้วก็เชื่อว่าสามารถแก้ไขได้ในชั้นกรรมาธิการ แต่ด้วยเวลาเจ็ดนาทีที่ผมได้รับ
ผมขอลงรายละเอียดสนับสนุน ในเรื่องหลักการและเหตุผลการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบห้า
นั่นก็คือยกเลิกทั้งมาตราทั้งมาตรา ท่านประธานครับ
เหตุผลนอกจากที่ทางฝ่ายผู้เสนอได้อภิปรายในสภาแห่งนี้เมื่อเช้าว่า
ยุทธศาสตร์แห่งชาติ เหตุผลที่ต้องยกเลิกเพราะว่า
ที่มาของยุทธศาสตร์แห่งชาติตามรัฐมนูลฉบับนี้
มันไม่ชอบมาพากลด้วยคณะกรรมการที่กำหนดยุทธศาสตร์แห่งชาติ
และไปผูกโยงกับกฎหมายรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการจัดสรรงบประมาณ
รายจ่ายในมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสองของรัฐธรรมนูญปีหกศูนย์
ผมขอลงรายละเอียดเหตุผลที่ผมจะสนับสนุนว่า
ทำไมต้องมีการยกเลิกยุทธศาสตร์แห่งชาติ
เกี่ยวกับแผนยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง
ซึ่งมีทั้งหมดสิบห้าแนวทาง
ผมขอหยิบยกเฉพาะแนวทางการแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เป็นตัวตั้ง ว่า ทุกวันนี้นะครับ
ท่านประธานทราบไหมครับว่าการแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ตามยุทธศาสตร์แห่งชาติ ยี่สิบ ปี
ซึ่งจะไปสิ้นสุดในปี แปดสิบ เริ่มมาตั้งแต่ปี
หกหนึ่ง การแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ได้กำหนดยุทธศาสตร์ งบประมาณลดลงทุก ร้อยละสิบทุกปี
เหตุการณ์ตัวชี้วัดในการแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ลดลงร้อยละยี่สิบ ทุกปี
ปรากฏว่ายังไงครับสภาของเรานี้นะครับ
ปีพิจารณางบประมาณเกี่ยวกับบูรณาการการแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
ผมมานั่งดูงบประมาณอภิปรายทุกปีปรากฏจิ้มตัวเลขเป๊ะๆเลยครับ
ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เป๊ะเลยครับทุกปีสามปีรวดโดยไม่ได้มองถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงว่าเป็นอย่างไร
จำนวนสถิติที่ลดลงในเหตุการณ์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ตอนนี้ฝ่ายบริหารกำลังชื่นชมกับตัวเลขยุทธศาสตร์แห่งชาติ

เหตุการณ์ลดลงจริงแต่ตัวชี้วัดอื่นที่ไม่ได้กำหนดในยุทธศาสตร์แห่งชาติไม่ได้ลดลงตาม
ผมยกตัวอย่างท่านประธานครับ

ตัวชี้วัดที่ยุทธศาสตร์แห่งชาติกำหนดว่าลดลง ยี่สิบ
เขามองฝ่ายตรงกันข้ามที่เห็นต่างกับรัฐ
ลดความรุนแรงลงเหตุการณ์ลดลง ยี่สิบ
แต่เขาไปกำหนดตัวชี้วัดฝ่ายเดียวด้านเดียว
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ปิดล้อมวิสามัญฆาตกรรมโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐ
เสียชีวิตไปยี่สิบศพ
มันเกิดปรากฏการณ์ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด สิบแปด ปีกับเหตุการณ์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เลย
ถ้าท่านเอาตัวชี้วัดตามยุทธศาสตร์แห่งชาติลดลง ยี่สิบ
ทำไมเหตุการณ์เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยา
ตามที่เป็นข่าวถ้าท่านประธานได้ติดตามข่าวก็คือ
ยุทธการปิดล้อมฮูแตยิลอตำบลบาเร่ใต้อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส
ปิดล้อมสองอาทิตย์ ฝ่ายเจ้าหน้าที่ก็สูญเสีย
ฝ่ายผู้เห็นต่างก็เสียชีวิตหกศพ
วันในการปิดล้อม ปรากฏว่า
วันสุดท้ายของที่มีการพบศพผู้เห็นต่างศพที่หก
เชื่อไหมครับว่าในการจัดการงานศพของผู้เห็นต่าง
มีคนรุ่นใหม่มี คนที่ไปร่วมงานศพเกือบพันคน
มีการแห่ศพแสดงความเคารพกับศพ
จำนวนมาก ฝ่ายรัฐมองว่า เขาคือโจร
แต่คนเหล่านี้ที่ไปร่วมงานศพกลับมองเขาเป็นวีรบุรุษ
ถามว่าการแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ลักษณะเหตุการณ์ปรากฏการณ์เช่นนี้ ยุทธศาสตร์แห่งชาติ

หากยังมียุทธศาสตร์แห่งชาติตามมาตรา หกสิบห้า อยู่
ฝ่ายบริหารที่จะมีขึ้นในวันข้างหน้า
ในการแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี้นะครับ
เหมือนกับเขาถูกผูกโซ่ตรวนไว้
เขาจะต้องเดินตามยุทธศาสตร์แห่งชาติโดยไม่ได้มองถึงสภาพความเป็นจริง
และผมเชื่อว่าแผนยุทธศาสตร์ในการแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
หากยังเดินตามยุทธศาสตร์แห่งชาติตามมาตรา หกสิบห้า
ตาม หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ของการกำหนดงบประมาณการแก้ไขรัฐการพิจารณางบประมาณรายจ่ายแต่ละปี
ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังอีกนานครับ